เมื่อวานนี้เรานำเสนอคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
เป็นคลิปความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับสังคม
ระหว่างคุณครูกับนักเรียน
ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยนะคะ
คลิปนี้หลังจากที่ปรากฏออกมาแล้ว
ปรากฏว่าคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเป็นความรุนแรง

เขย่าหัวไปพูดจารุนแรงเนี่ยนะ

ส่วนน้องที่ถูกกระทำใส่ชุดลักษณะเหมือนลูกเสือค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปเลยแล้วให้คลิปเล่าเรื่องแบบนี้นะคะ ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะก็คือวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี
ไปพบกับนายโสพลสุขพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
เป็นอาจารย์สอนวิชาภาระที่เทคนิคสระบุรีนี่แหละค่ะ
ก็ยอมรับเลยนะบอกว่าเป็นคนที่ปรากฏในคลิปจริง
แต่ว่าภาพที่มันปรากฏออกไปนั้นเป็นเหตุการณ์แค่บางส่วน
ในคลิปเหมือนพยายามที่ว่าครูจะทำร้ายเด็ก
และท้าทายให้เผากระดาษข้อสอบ
แต่ความเป็นจริงคุณครูโสพลบอกว่า
ต้องการให้เด็กมีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ลอกข้อสอบ
ก่อนเกิดเหตุคือครูโสพลเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพยายามชี้แจงกับนักข่าวบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุคุณครูให้เด็กแบ่งกลุ่มทำข้อสอบเพื่อมาส่ง
ย้ำเลยนะบอกว่าห้ามลอกข้อสอบกัน
พอสั่งงานเสร็จแล้วปุ๊บคุณครูสวพลก็ออกมาทำธุระนอกห้อง
พอกลับเข้าไปไปพบว่านักเรียนเนี่ยนักเรียนในคลิปเนี่ยนะคะ
ลอกข้อสอบจากโทรศัพท์มือถือจึงเรียกมาพูดคุย
ได้สั่งให้นำข้อสอบที่ลอกไปเผาทิ้งนอกห้องเรียน
คือลักษณะการพูดคุยตอนที่ในคลิป
หลายคนก็ตั้งคำถามแบบนี้นะคะแต่ไม่ใช่
ที่บอกว่าให้เผาคือเผาข้อสอบที่น้อง
ไปลอกจากโทรศัพท์มือถือแต่นักเรียนคนดังกล่าว

พอให้เอาข้อสอบที่ลอกไปเผาเด็กนักเรียนกลับพูดจายียวนท้าทาย
จนทำให้เกิดอารมณ์ก็คือโมโหนี่แหละ
สุดท้ายก็เกิดภาพตามคลิปนี้มานะคะ
หลังจากนั้นนักเรียนในชายในคลิป
สุดท้ายรู้ตัวว่าตัวเองทำผิด
ได้เข้าไปกราบขอโทษอาจารย์ต่อหน้าเพื่อน
เพื่อเป็นการสำนึกผิดแล้วนะตอนนั้น

นักเรียนคนที่ปรากฏในคลิปได้พาพ่อแม่มากราบขอโทษ
ตอนนั้นคุณครูโสพลบอกว่ารู้สึกชื่นชมเด็กนะ
บอกว่าทำผิดแล้วสำนึก

กล้าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับพ่อแม่ฟัง
ซึ่งอาจารย์ก็ยังขอโทษพ่อแม่
ขอโทษพ่อแม่เด็กที่ใช้อารมณ์ในวันนั้น
ยืนยันว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่ารักเด็กนักเรียน

ทุกคนก็เข้าใจกันดีแล้วนะตอนนั้นนะคะ

จริงแล้วคลิปที่มันปรากฏเป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น
คลิปความยาวฉบับเต็มมันสามนาที
แต่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์หนึ่งนาที
ตอนท้ายคลิปมันคือคำตอบ
มันเป็นการทำความเข้าใจระหว่างอาจารย์กับนักเรียน

จนกระทั่งเป็นข่าวโด่งดังในโลกออนไลน์
แล้วพอมันปรากฏออกไปแค่เสี้ยวเดียว
มันกลายเป็นว่าครูโสพลทำเกินกว่าเหตุ
ฟังคำชี้แจงจากครูพละคุณครูโสพลกันหน่อยค่ะ พอผมใช้นายบัญชา นายบัญชาก็พูดจากับผมว่า ไม่ต้องเผานอกห้อง ให้เผาในห้องนี้เลยเลย ผมบอกว่านายบัญชา ในห้องนี้มันมีพรมด้วยแล้วก็มันมีเด็กนัก
แล้วทำไมจึงเผาในห้องไม่รู้แล้วครับผมจะต้องเผาในห้องนี้ให้ได้เผาให้มัน ดับให้มันไหม้ไปหมดเลย อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายไม่ได้อะไรเลย
แต่แต่เขย่านายบัญชาว่าทำไมพูดกับผมเป็นแบบนี้นะครับ
เสร็จแล้วก็ให้นายบัญชาไปนั่ง ที่ติดกับฝาผนัง

เสร็จแล้วนายบัญชาก็ขอโทษผมว่าอาจารย์โสครับ
ผมขอโทษอาจารย์โสผมกวนอาจารย์โสเล่น
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นการบอกเล่าจากอาจารย์โส
ก็คือครูโสพลครูพระที่ปรากฏในคลิป
ส่วนนี้อีกหนึ่งท่านที่นักข่าวของเราไปพูดคุยด้วยนะคะ
นายวัชรพงศ์ดอนแถลงอายุสามสิบสองปี
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภาระศึกษาเช่นเดียวกัน
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกับครูโสพลนั่นแหละค่ะ
บอกว่าคือปกติแล้วอาจารย์โสพลเป็นอาจารย์ที่นักเรียนส่วนใหญ่
รู้จักและรักใคร่มีความคุ้นเคยกับนักเรียนเป็นอย่างดี
มีเป็นคนที่นิสัยดีตลกขบขัน
นอกจากนี้ฝากบอกชาวเน็ตบอกว่าเสพข่าวในโซเชียลเนี่ย
ค่อยพิจารณาให้ถี่ถ้วนและสมบูรณ์
เพราะว่าคลิปที่มันปรากฏออกไปเนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวเดียว

อาจจะเป็นชนวนเรื่องของความขัดแย้งขึ้นมาในสังคมก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นก็ฝากไปแล้วค่ะบอกว่าเสพข่าวอย่างมีสติ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะแน่นอนนะคะว่าเราต้องไปถาม
ก็คือผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสระบุรี
อาจารย์เจนวิทย์ตั้งเจริญวรกุลเป็นผอตอนนี้บอกว่า
ได้สั่งการให้อาจารย์โสพลหยุดทำการสอนชั่วคราวในวิชาภละศึกษา
พร้อมให้มีการไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือไปช่วยงานฝ่ายปกครองก่อน
เพื่อรอตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ขณะเดียวกันในวันนี้ นักเรียนที่อยู่ในปรากฏในคลิป
ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะก็คือเมื่อวานไม่ได้มาโรงเรียน
ทำธุระต่างจังหวัดมีแต่พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนั่นแหละ
ที่มาพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือผู้ปกครองเองก็ไม่ได้มีการติดใจสำหรับคลิปนี้นะคะ
ที่ผ่านมาผอของวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีบอกว่า
อาจารย์โสพลเป็นอาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ดีมาโดยตลอด
สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัย
มีรางวัลการันตีความสามารถของอาจารย์อยู่หลายรางวัล
แล้วก็เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากความผิดพลาด
ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของอาจารย์โสพลนะคะ
ก็เรื่องราวประมาณนี้ค่ะ อืม อืม

ถ้าเกิดว่าความจริงเป็นอย่างไรก็น่าจะมีคลิปเต็มออกมาให้ดูด้วยนะครับ